ส่วนคดีนี้เนี่ยตำรวจสามารถคลี่คลายได้เร็วแล้วก็จับตัวคนร้ายได้เร็วนะคะ
กรณีของน้องนิน่าวัยสิบห้าปีที่ถูกบังหมัดโกงหราเนี่ย
โอ้โหโหดจริงคุณผู้ชมคือไปเจอกันในปั๊มแล้วก็เห็นว่าน้องหน้าตาสวย
ก็เลยตัดสินใจขับรถไล่ชนน้องข่มขืนชิงเงินแล้วก็ทุบทำร้ายน้อง
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือเมื่อวานเลย
เอาตัวบังหมัดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ชาวบ้านมากันสามร้อยกว่าคนนะคะแล้วแค้นอะเขาโกรธมากนะคะ
เข้าไปแบบนี้จะสาวหมัดใส่เนี่ยค่ะมันเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะ
ประชาธรรมตำรวจต้องพาตัวผู้ต้องหาขึ้นรถทันทีเลยนะฮะ
ญาติของน้องนิน่าแล้วก็ชาวบ้านบอกว่า
จะไม่อโหสิกรรมให้ผู้ก่อเหตุรายนี้เลย
ถูกต้องแล้วก็บอกว่าอยากให้ประหารเท่านั้น

ว่าไม่ต้องมาขอขมาศพอะไรทั้งสิ้น

นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้เดี๋ยวมาดูความคืบหน้าในเรื่องนี้หน่อยละกันนะคะคุณผู้ชม
สำหรับคดีที่ฆ่าอำพรางน้องนิน่าวัยสิบห้าปี
แล้วผู้ต้องหาพยายามทำเหมือนเป็นอุบัติเหตุ
เพราะเอารถลากมาให้ทับศพน้องด้วย

ทางตัวบังหมัดเองก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา

เป็นเพราะว่าต้องการจะข่มขืนน้องนิน่า

ตอนที่เข้าไปเติมน้ำมันในปั๊มตัวบังหมัดขับรถเข้ามา
ส่วนน้องนิน่าก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานี่คือบังหมัดนะคะ
เติมน้ำมันอยู่หันไปเห็นน้องนิน่าใส่เสื้อฮูตแดงขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
แล้วหลังจากเติมน้ำมันเสร็จก็เลยตัดสินใจขับรถตามน้องนิน่าไปแล้วก็ไปก่อเหตุ
พอจับตัวได้แล้วเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ก็ถูกส่งตัวไปควบคุมตัวที่สภ.คลองหอยโข่งชั่วคราว
แทนการคุมขังที่สพบางกล่ำสพบางกล่ำเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุก็จริง
แล้วที่บอกว่าต้องไปให้ไปคุมตัวอยู่ที่สภอื่นเพราะถ้าเกิดยังเอาตัวมาคุมขังอยู่ที่สพบางกล่ำเนี่ย
ญาติพี่น้องคงต้องมากันเต็มสพมาที่โรงพักแล้วก็อาจจะมารุมทำร้ายได้นะคะ
ตำรวจก็กลัวจะเอาไม่อยู่นะใช่ค่ะใกล้ที่ที่ญาติพี่น้องเขาอยู่นะ
ใช่ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงไปตามบรรยากาศที่สพคลองหอยโครง
ซึ่งเป็นการคุมขังชั่วคราวเนี่ยนะคะ ก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลผู้ต้องหาอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
แล้วต้องรายงานให้ผู้บังคับบัญชาได้ทราบทุกชั่วโมงนะคะเพราะว่าตัวผู้ต้องหาเองก็มีอาการเครียด
ไม่ได้นอนตลอดทั้งคืนเลยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่รู้ว่าผู้ต้องหาจะคิดสั้นหรือเปล่า
ที่สำคัญไม่ได้มีญาติพี่น้องเดินทางมาเยี่ยมด้วยนะคะ
ทีนี้เราก็ตรวจสอบกับทีมข่าวไปช่วงประมาณสิบโมงที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนของสพบางกล่ำเนี่ยเอารถตู้มา
แล้วก็มารับตัวนายประถมหรือบังหมัดออกจากสพคลองหอยโข่ง
เพื่อไปที่สพบางกล่ำเป็นสพในพื้นที่
เอาตัวไปก็ต้องไปสอบสวนกันอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นก็จะทำเรื่องฝากขังผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสในวันนี้
แล้วก็แน่นอนค่ะตำรวจบอกแล้วนะคะว่าคัดค้านการประกันตัว
หากศาลไม่ให้ประกันตัวก็ต้องถูกส่งตัวไปฝากขัง
เรือนจำจังหวัดสงขลาทันที
แล้วจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนที่ตัวบังหมัด
ถูกนำตัวออกจากห้องขังสพคลองหอยโข่ง

บังหมัดผู้ต้องหาตอบสั้นว่าสำนึกผิด
รับกรรมรับโทษกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป
อยากขอโทษน้องนิน่าและครอบครัว
แล้วเขาบอกแบบนี้ค่ะถ้าย้อนเวลากลับไปได้
ทีนี้ระหว่างที่คุมตัวผู้ต้องหาไปที่สพบางกล่ำเนี่ยนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนแล้วก็พนักงานสอบสวนสพบางกล่ำเนี่ย
ก็เอาตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็ถ่ายภาพประกอบสำนวนคดีอีกครั้งหนึ่ง

ทุกขั้นตอนเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
ต้องทำแบบเร็วที่สุดทำแบบเป็นความลับด้วยนะ
เพราะว่าเขาไม่อยากให้มันมีความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
คดีนี้คุณเป็นคดีที่สะเทือนขวัญ
แล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบางกล่ำมาก่อน
นี่ค่ะเป็นภาพการที่เอาตัวลงไปชี้จุดไปทำแผน
ทีนี้พอนำตัวผู้ต้องหามาถึงสพบางกล่ำเนี่ย

มีพันธุ์ตำรวจเอกอเนกศรีคำอ้าย
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะ
ท่านมาสอบสวนด้วยตัวเองเลย
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้
ถ้าเกิดเราย้อนไปไปดูเหตุการณ์เมื่อวานหน่อยค่ะ
ช่วงที่ตำรวจบุกจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่บ้าน
ในพื้นที่ตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหราที่พัทธลุง
ตอนนั้นผู้ต้องหาอยู่บ้านกับภรรยานะ
แล้วมีลูกด้วยค่ะลูกสามคนผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคน
เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาหมายค้นเอาหมายจับไป
แล้วยืนยันนะว่าตัวผู้ต้องหารายนี้
ไม่เคยถูกจับตามหมายนี้มาก่อน
แล้วก็เป็นบุคคลเดียวกันตามหมายจับ
ทีนี้ก็ต้องคุมตัวผู้ต้องหามาสอบสวน
ท้ายที่สุดก็ยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
แล้วทีนี้คุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ยนะ
ไปคุยกับภรรยาของนายประถมผู้ต้องหา
ภรรยาบอกแบบนี้สามีมีอาชีพขับรถบรรทุกนะ
นานทีจะกลับบ้านมาครั้งหนึ่งเพราะว่าก็จะต้องขับรถจะต้องเดินทาง
แล้วจนถึงตอนนี้นะภรรยายังไม่เชื่อเลย

มุมภรรยาเนี่ยภรรยาบอกว่าเท่าที่เธอได้สัมผัสเนี่ยนะ
เป็นคนดีรักครอบครัวแล้วก็รักลูกทั้งสามคนมาก
ตัวภรรยาของผู้ต้องหาคือยืนยันเรื่องนี้เลย

แล้วก็บอกว่าที่สามีเธอไปก่อเหตุเนี่ย

ตอนที่ไปเจอน้องนิน่าแล้วเห็นว่าหน้าตาสะสวย

บอกว่าตอนที่ตำรวจบุกมาจับสามีเนี่ย

หรือว่าถามตำรวจด้วยว่ามาจับสามีทำไม

บอกกับเธอแค่ว่าให้ไปคุยกันที่โรงพัก
สักพักหนึ่งตำรวจก็คุมตัวกลับมาที่บ้าน
มาถามเสื้อผ้าที่สามีใส่
ตอนนั้นเธอก็เลยงงไงคะว่าเอ๊ะสามีฉันไปทำอะไร
ทำไมตำรวจต้องมาถามเรื่องเสื้อผ้าด้วย
แล้วตอนนี้ภรรยาบอกนะ
ลำบากเหลือเกินไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกสามคนต่อไปยังไง
ถ้าเกิดว่าสามีต้องต้องโทษจำคุกเนี่ยนะคะ
แล้วชาวบ้านเขาก็บอกด้วยบอกว่า
นายประถมคนนี้เป็นคนกงหราตั้งแต่เกิดเลย ครับ
นักข่าวก็ถามชาวบ้านว่าเอ๊ะเขาเคยไปมีเรื่องมีราว

ว่าเขานิสัยเป็นยังไงนะ ใช่ค่ะชาวบ้านทุกคนก็บอกนะบอกว่าตัวนายปฐมไม่เคยมีปัญหากับใครเวลาเจอชาวบ้านเนี่ย
นะก็จะยิ้มแย้มทักทายก่อนหน้านี้ตัวนายปฐมเนี่ยไปทำงานที่บางสะพานที่ประจวบ

ก็ไปทำงานขับรถส่งของที่หาดใหญ่สงขลา
นานเนี่ยจะกลับมาบ้านที่พัทธลุงสักทีนึง

เพราะว่าตัวบังหมัดเนี่ยนายปฐมเนี่ยนะคะ
ไม่เคยทำอะไรไม่เคยมีปัญหากับใครเลย

ค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลที่นักข่าวของเรา

ทีนี้มาดูบรรยากาศงานศพของน้องนิน่าหน่อยค่ะ

ดูสิคะมีชาวบ้านครอบครัวคุณครู
เพื่อนของน้องนิน่ามาร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก

แม่ของน้องนิน่าเนี่ยก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเลย
ญาติก็ช่วยกันปลอบใจ
แล้วก็ต้องเอายาดมมาให้แม่ดม
แล้วก็คอยพัดแบบนี้อยู่ตลอดเลยค่ะ
อย่างที่บอกว่าแม่กินไม่ได้นอนไม่หลับ
คิดถึงลูกสาวอยู่ตลอดเวลานะ
อันนี้คือคุณแม่ส่วนนี้คือเพื่อนค่ะ
เพื่อนก็ได้ร่วมกันร้องเพลงอยู่ตรงนี้
ของพี่ปูพงศิษยคัมภีร์นะคะ
แล้วก็เพลงฉันจะมีเธออยู่ของคุณสิงโตนำโชค
เพื่อรำลึกถึงน้องนิน่าที่จะอยู่ในใจของเพื่อนตลอดไป
คุณผู้ชมฟังช่วงที่เพื่อนร้องเพลงด้วยความอาลัยหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในงานศพ
แล้วก็การสวดศพจะจัดขึ้นสามวัน
คือตั้งแต่เมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้
ส่วนพิธีชาปนกิจศพเนี่ยจะจัดขึ้นวันที่สี่มีนาคมนี้นะคะ